มาแล้วก็พูดถึงเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ย

ผมว่าเป็นนักกีฬาขวัญใจของใครหลายคน
น่ารักนะ ใช่คือมันมันดีตรงที่ว่าเป็นลูกครึ่งไทย โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย
อเมริกันแต่ว่าพูดอีสาน พูดภาษานี้คือมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก ถูกต้อง
นะครับอาเมด้าก็บอกว่าเหลืออีกสองเดือนก็วางแผนไว้นะครับว่าจะไปเก็บตัว
ฝึกซ้อมที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าแคนาดาซึ่งสนามแข่งขันก็จะคล้ายกับที่บราซิล
หมายก็คือคิดว่ามันมีโอกาสเพราะว่าในวันแข่งขันเนี่ย
กีฬาประเภทนี้เธอบอกว่ามันมีสิทธิ์ในการลุ้นเหรียญทุกคน
ให้แมนด้าไปเก็บตัวที่แคนาดาด้วยจ้ะ ก็มาก็ได้กินอยู่จ้ะได้กินตำบักหุ่ง
แล้วทางด้านนางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เผยว่าหลังจบการแข่งขันเตรียมทาบทามให้อามาเดนคานะครับ
เป็นทูตการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย

ใส่ไปเลยข้าวเหนียวส้มตำมีแต่คนให้นะครับ

เรื่องของนักวิ่งมาราทอนหญิงไทยนะครับ
สองคนก็คือคุณเจน วงวรโชติกับคุณณัฐยาธนรณวัฒน์นะครับ
ที่เข้าแข่งขันด้วยโคต้าในโอลิมปิกเกมที่บราซิลเนี่ย
เขาบอกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยคือ

เพราะว่าโอกาสมันน้อยแต่เป็นการปูทางให้กับนักกรีธามีกำลังใจในอนาคตครับ
เรื่องของบางทีเราอาจจะเก็บทางไกลน้อยไปอย่างนี้ค่ะ
โค้ชก็โปรแกรมที่ผ่านมาโค้ชก็จะเน้นในเรื่องของการออกทางไกลให้มากขึ้นค่ะ
แล้วก็อาจจะมองถึงในเรื่องของการลงคอร์ตในลู่แล้วก็การทำฟัดฟัดทะเลกที่ที่ถนนค่ะ
ซึ่งหลังจากที่กลับไปที่เชียงใหม่โค้ชก็จะทำตามโปรแกรมที่ที่ที่ได้วางแผนไว้ค่ะ
สำหรับกำหนดการไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ของนักวิ่งมาราทอนไทย
ทั้งสองนั้นจะออกเดินทางไปบราซิลในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
แข่งขันในช่วงเช้าของวันที่สิบสี่สิงหาคม
ครับปิดท้ายกันหน่อยนะครับกับสองข่าวสุดท้าย
ยินดีกับนักกีฬาไทยนะครับโคต้าที่สี่สิบ
วิทยาธรรมว่องนะครับไปโอลิมปิกสำเร็จเป็นครั้งที่สองของตัวเองนะครับ
สาม สามสุดท้ายของการคัดนะครับที่ตุรกี
เขาได้เหรียญทองแดงในประเภทคันธนูโค้งกลับ
ก็จะได้ไปลุยโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนมวยสากลสมัครเล่นนะครับโอ้ไปต่อได้
เอาชนะนักชกจากอีรักษ์ขาดลอย สามต่อศูนย์ เสียง
จะไปตัดโคต้าโอลิมปิกนะครับ
ชิงตัวกับทางนักชกจากมองโกเลียวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
ซึ่งรุ่นนี้คัดโคต้าห้าคนถ้าผ่านรอบหน้าได้มีโอกาสนะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
จะกลับมาชกในสนามสุดท้ายที่เวเนซุเอล่า
ซึ่งใช้นักชกอาชีพในการลุยโคต้าครับ